ที่คุณกระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมและคุณแซน
เมื่อวานนี้ได้ออกแถลงข่าวนะคะคุณผู้ชม
เพราะอะไรคะเพราะว่าคุณกติกเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์
คำพูดที่แบบว่าหลายคนได้ยินแล้วรู้สึกจุกค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประเด็นที่เรียกว่าคนในวงการจุกแทนเนี่ย
คือมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ก็คือคำพูดของคุณกระติกที่บอกว่า
ไม่มีทางที่จะทำร้ายโมเพราะถ้าโมเสียชีวิต
เงินเธอก็หายไปเหมือนกัน

ทำไมคนเป็นเพื่อนสนิทกันทำไมพูดออกมาแบบนี้ล่ะ

และประโยคนี้เองค่ะที่ลงในไอจีของไทยรัฐ
ปรากฏว่าคนในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความคิดเห็นในข่าวนี้กันยกใหญ่เลย

คือคุณเป้ยเนี่ยเขาสนิทกับคุณแตงโมมากนะคะ
เล่าว่าเมื่อก่อนเธอกับโมเนี่ยเป็นเจ้าแม่อีเวนต์
คือออกงานทีไรเจอกันตลอด
คอมเมนต์สั้นแต่บ่งบอกความรู้สึกได้ดีเลย
ป้อยบอกว่าสงสารโมเออ

ฮะบาปกรรมกรรมเวร
ขอให้พระทุกศาสนาทั่วทุกมุมโลกนี้ทำโทษพวกมึงอย่างหนัก
พูดลอยให้คนชั่วจงรับรู้
อันนี้ย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของดาราที่เขาเข้ามาคอมเมนต์
ด้านคุณตู่ปิยวดีค่ะผู้จัดละครชื่อดังบอกว่าโอ้โหตักกะป่วยมาก
พี่อ๋อมสกาวใจก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะบอกว่าเฮ้ยคำตอบนี้จริงดิ
เออด้านคุณเบ้นปุญญพรก็เข้ามาคอมเมนต์เหมือนกันถามว่าเพื่อนพูดกันแบบนี้เหรอนะคะ
คุณเคนวงซิลก็เข้ามาคอมเมนต์สั้นเลยว่าจุกคือหลายคนฟังอะมันก็จุกอะนะคะ
คือเพื่อนกันเพื่อนสนิทด้วยอะมาพูดแบบนี้อะนะด้านแนนนี่เกอรี่เบอรี่ค่ะถามว่าคืออะไรอะ
บางคนก็ถึงกับงงนะว่าเป็นเพื่อนกันอะ
นี่เหรอคือเพื่อนคือหลายคนตั้งคำถามว่าคือเห็นเพื่อนเป็นอะไร
เห็นคุณแตงโมเป็นอะไรเป็นอู่ข้าวอู่น้ำเป็นหม้อข้าวอย่างเดียวเหรอ
ไม่ได้เห็นว่าเป็นเพื่อนเหรออะไรแบบนี้นะคะ ผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องค่ะพี่แจ๊คและนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นของคนในวงการบันเทิงนะคะ วิจารณ์แบบนั้น
การจริงจริงใช่ที่เข้ามาคอมเมนต์ในไอจีของไทยรัฐเราอืม
อีกหลายคนก็มีการแชร์ข่าวแชร์คำสัมภาษณ์พร้อมกับตั้งคำถามตั้งข้อสังเกตกันอีกหลายคน
อย่างน้องขวัญอุสามณีเนี่ยเขาแชร์คำสัมภาษณ์ของคุณกระติก
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าบ้าเปล่าพูดแบบนี้กับเพื่อนได้ยังไง
เพื่อนเท่ากับเงินใจร้ายมากคือหลายคนก็คิดแบบนี้พี่แจ๊ค
จริงเราก็คิดแบบนี้เหมือนกันน่ะ อืม
จากนี้นะคะน้องขวัญยังโพสต์คำสัมภาษณ์ของคุณแซน
จากข่าวของไทยรัฐที่ตอบคำถามเรื่องการปัสสาวะในชุดบอดี้สูตร
คุณแซนเนี่ยตอบในธรรมนองว่าพี่ไม่เคยปัสสาวะแบบรีบในชุดบอดี้สูตรกันเหรอคะ
เมื่อวานนี้นางพูดแบบนี้ คือมันเป็นหูประเด็น talk of the town มากจริง
ใช่คือหลายคนก็ลองไปทำมันทำได้จริงเหรออะไรแบบนี้
เขาก็ยังยืนยันอยู่นะว่าแบบ ก็ทำทำได้เขายืนยันวันนี้เขาก็ยังยืนยันว่า
บอกว่าคุณแตงโมเนี่ยไปปัสสาวะจริง เขาไปให้สัมภาษณ์ในรายการพี่หนุ่มล่าสุด
เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องความสามารถของแต่ละส่วนบุคคล ใช่มันเป็นเรื่องศักยภาพ
กายภาพของแต่ละบุคคลเขาบอกแบบนี้อันนี้คุณแซนพูดนะเราไม่ได้พูดนะ ค่ะ
ทางด้านน้องขวัญค่ะโพสต์ตอบเองเลยว่าไม่เคยค่ะทำไม่ได้ด้วย
ถ้าใครทำได้ช่วยสอนทีเถอะค่ะว่าทำยังไงอ่าโพสต์นี้ของน้องขวัญนะคะ
มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยแม้แต่พี่หนิงเองก็ได้โพสต์ไอจี
ตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้เหมือนกันถามว่าใส่บอดี้สูตรฉี่
เรือวิ่งด้วยมือจับขาด้วยเสื้อผ้ารุงรังอีก
ถ้าเป็นฉากบู๊ในละครก็คงลุ้นดีแหละเออแล้วก็เขียนแคปชั่นว่า
ตามข่าวแตงโมแล้วเศร้าจังขอให้น้องไปเป็นนางฟ้าแสนสวยบนสวรรค์นะ
มันมีเรื่องของผ้าอนามัยมาอีกอะ เออนั่นน่ะสิมันยากไปอีกนะพี่แจ๊ค
คือไม่รู้ว่าพี่หนุ่มได้ถามเรื่องนี้ไหมเราแบบคาใจมากจริงๆนะเออ คือเมื่อกี้เรายังดูไม่จบไง อะส่วนเพื่อนสนิทนะคะที่เรียกว่าโตมา
ด้วยกันเลยกับคุณแตงโมอย่างคุณพิงกี้สาวิกาเธอโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก สามคำนี้เลยค่ะจุกเจ็บแทนแล้วก็เจ็บใจค่ะ ขณะที่คุณแท็กพระรันยูเองนะคะก็ได้โพสต์เหมือนกันแสดงความคิดเห็นผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวบอกว่า
นี่คือคำพูดที่ออกมาจากปากของคนที่เป็นเพื่อนเหรอ
แล้วก็ยังโพสต์ลงไอจีสตอรี่ว่ามึงไม่เป็นห่วงเพื่อนเลยเหรอ
พูดแบบนี้ได้ยังไงคือหลายคนก็มีคำถามเนี่ยเกิดขึ้นในหัวเหมือนกันนะคะ
และคนที่คล่องใจเรื่องประเด็นการแถลงข่าวอีกคนก็คือ
พี่ฝนธนสุนทรพิธีกรรายการคู่กัดสะบัดข่าวเสาร์อาทิตย์ของเราเนี่ยคุณผู้ชม
พี่ฝนบอกว่าดูจากแถลงข่าวแล้วก็สงสัยเหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะ
ว่าการใส่ชุดบอดี้สูตรและปัสสาวะมันจะทำได้จริงเหรอ
พี่ฝนอัดคลิปนะคะบอกเลยว่าเธอกลับมาบ้านทดลองแต่งตัวตามคำบอกเล่าของเพื่อนแตงโม
ก็คือใส่บอดี้สูตรแบบไม่มีกระดุมเป้าอะนะคะ
แล้วก็ใส่กระโปรงทับเข้าไปแล้วก็ไปลองทำท่าปัสสาวะดู
พี่ฝนทดลองแล้วออกมาเป็นแบบไหนไปฟังกันหน่อยค่ะ
คือทดลองแล้วว่า ว่าถ้าจะนั่งฉี่เนี่ยก็จะต้องใช้มือข้างนึงเนี่ยค่ะแหวกเป้าออกมาเพื่อที่จะฉี่เพื่อเพื่อที่จะปัสสาวะใช่ไหมคะ
แล้วมืออีกข้างหนึ่ง จะต้องจับกระโปรง เป็นไปไม่ได้เลยอะที่จะฉี่อันนี้ทดลองทดลองเองนะคะ ก็ไม่รู้นะ
อืมมันมัน
ข้องใจอะมันสงสัยว่า มัน

ก็เป็นความคิดส่วนตัวของแต่ละคนน่ะนะคะ คุณแซนเขาก็ยังยืนยันว่านั่นแหละได้
แต่หลายคนในโซเชียลเนี่ยทดลองกันเยอะไม่ใช่แค่ดารานะคนในโซเชียลเขาก็ทดลองกันเขาบอกว่าทำไม่ได้นะ
แล้วขอเล่านิดนึงแล้วกันนะคะเรื่องความห่วงใยของศิลปินดาราคือต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เขาโพสต์นะคะคุณผู้ชม
อ่า อืม คืออยากให้ดำเนินเรื่องให้ถึงที่สุด เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มันความยุติธรรมด้วยคุณผู้ชมความสงสัยด้วย แล้วก็สงสารแตงโมอะคือตอนนี้คือคนตายไม่มีสิทธิ์พูดอะไรเลย แล้ว ก็คน้ นั้นคนนี้พูดกันไปหมดคือ คือแตงโมเป็น คนที่คือนางเป็นคนที่รักสวยรักงาม อันนี้ใน ใจคนที่รู้จักอะนะคะ ตอโอ อยาก ให้พูดความจริงใช่ อ่า ค่ะ ค่ะ นนี้อยากจะจัดงานศพให้มันสวยงาม
คือส่งเขาสู่แบบสวรรค์นะคือโมรักสวยและงามมาก คือไปเจอล่าสุดอะที่ยังไม่เล่นละครก่อนหน้านี้ค่ะคือโมยังบอกเลยพี่หนูอ้วน หนูจะทำยังไงดีคือแบบชีวิตหนูทั้งตลอดที่ผ่านมาหนูขายเรือนร่าง คือตอนนั้นโมเป็นซึมเศร้าด้วยคุณผู้ชมก็ มีการพูดคุยกันในกลุ่มเพื่อนรวมไปถึงคุณโบ๊ทเนี่ยแหละ ก็ ช่วยกลับมาได้เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าท้ายที่สุดก็อืมอืมค่ะ จ้ะ อืมอืม ค่ะเนี่ยแหละค่ะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของคุณแตงโมด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ความจริงเปิดเผยค่ะ ค่ะ